ต้นไประมัดระวังให้ดีเพราะภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะจะเห็นว่าพบกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่สีส้มสีแดงตัวนี้ค่ะในอ่าวไทยเนี่ยค่ะเขาจะพัดขึ้นฝั่งภาคใต้ทั้งภาคอะค่ะตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลย ตกหนักค่ะเป็นห่วงจริงๆนะคะโดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ริมน้ำหรืออยู่ริมฝั่งทะเลต่างๆค่ะโอ้ยอะเดี๋ยวเราเตือนกันต่อเนื่องแน่นอน

ก็รอยาวๆไปแล้วค่ะรอฝนมาสักทีนึงเดี๋ยวเขาหนาวแน่นอนนะคะแต่ทีนี้ค่ะแผนที่นี้ค่ะให้คุณผู้ชมดูเกี่ยวกับเมฆนะคะเมฆสีเขียวเนี่ยจุดที่เป็นภาคใต้เน้นๆสีเขียวสีฟ้านี่คือลักษณะที่เมฆเขาพร้อมจะตกมีฝนอยู่เต็มที่แล้วนะคะ นู่นค่ะเห็นไหมคะตรวจสอบตามช่วงเวลากันบ้างฝนค่ะจุดส้มส้มจุดม่วงม่วงนั่นคือ

นี้ก็ต้องตรวจสอบค่ะที่นครศรีธรรมราชโอ้โหนี่อะไรเนี่ยน้ำป่าไหลหลากไงคะ
ใครที่เตรียมจะไปเที่ยวบริเวณน้ำตกนะคะน้ำตกอ้ายเขียวน้ำตกพรมโลก
น้ำตกสองรักที่อำเภอพรมคีรีงดได้งดก่อนค่ะ
สองวันที่ผ่านมามีน้ำตกแช่อยู่บนเทือกเขาหลวงเกิดเป็นน้ำป่าไหลหลากลงมาที่น้ำตกทั้งสามแห่งเลย
ทั้งหนักทั้งแรงทั้งแดงแบบนี้น่ากลัวส่วนอำเภอถัดไปอำเภอลานสกาค่ะ
ที่ลานสกาเขาบอกว่าปกติแล้วคนก็จะไปเที่ยวนะคะนั่งชิวอยู่ในคลองแล้วก็สูดอากาศ
ตอนนี้ไปได้ไหมล่ะคะไม่น่าชิวได้แล้วนะคะดูน้ำนะคะ
นี่เป็นน้ำป่าทะลักลงคลองท่าใหญ่กระแสน้ำไหลเชี่ยวไหลแรงมาก
ทั้งชาวบ้านทั้งทหารค่ะตอนนี้ต้องช่วยกันแล้ว
เอากระสอบทรายกั้นริมคลองป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ย
มันออกจากบริเวณคลองท่าใหญ่เข้ามาท่วมบ้านเรือนประชาชน
เอ้าอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชคือจุดต่อไปที่จะต้องรอรับน้ำ
เตรียมรอรับมวลน้ำก้อนนี้ได้เลยค่ะ
ผักที่แผงดิฉันนะคะแนะนำมากเลยค่ะ
มันน่าทานมากแล้วก็สดมากจริงนะคะ
น้ำโชค น้ำโชคช่วยแม่ขายหน่อยลูก เนี่ยลูกค้ายังไม่มาเลยแม่ก็ยืนรอแล้วเนี่ยเออ อ้าว มื้อใด ก็บ่ได้หายใจทิ่มบ่ได้นั่งยิ้มแบบคุณหญิงคุณนาย อาชีพแม่ค้าแม่ค้า